คุณผู้ชมจำเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมได้ไหมครับ?
โอ้โหเป็นข่าวที่โลกโซเชียลเขาแชร์กันอยู่
เหตุเพลิงไหม้อาคารสูง สามสิบเจ็ด ชั้น
ซึ่งเป็นอาคารที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
อยู่ปากซอยวิภาวดีเก้าอยู่เขตจตุจักร
และอีกอย่างหนึ่งเนื่องด้วยเป็นอาคารที่กำลังก่อสร้าง
ดังนั้นระบบน้ำภายในนะฮะจึงไม่สมบูรณ์
แล้วก็ไม่มีแหล่งน้ำอยู่ภายในอาคารด้วย
การทำงานของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นค่อนข้างจะยากลำบากนะครับ

ในการที่จะแบกถังดับเพลิงขึ้นไปบนชั้น สามสิบเจ็ด ของอาคาร
และนอกจากกำลังพลของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้ว
คุณผู้ชมนี่ครับคือพระเอกของการดับเพลิงครั้งนี้
นั่นก็คือรถดับเพลิงแบบหอน้ำ

สำหรับอาคารที่มีความสูงประมาณสามสิบชั้นนะฮะ

ทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้นเพลิงนั้นดับลงได้
ดังนั้นวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปที่สถานีดับเพลิงคลองเตยไปเจอพระเอกคันนี้กันนะครับ คุณผู้ชมฮะเราได้เห็นปฏิบัติการในขณะที่เกิดเหตุไปแล้วนะครับ
แต่เพื่อให้เห็นเจ้ารถคันนี้ของจริง

สถานีดับเพลิงที่คลองเตย
และคุณผู้ชมข้างหลังข้างในนั้นนะฮะ

หรือว่ารถดับเพลิงชนิดหอน้ำ
ที่มีความสูงเกินกว่า เก้าสิบ เมตรนะครับ
หรือว่าดับเพลิงเขาเรียกว่ารหัสศูนย์หนึ่งนั่นเอง
เดี๋ยวเขาจะออกปฏิบัติการจำลองปฏิบัติการ
ให้เราได้เห็นว่าเจ้าแขนยาวเป็นยังไง

และตอนนี้ผมมาถึงที่สถานที่ที่จำลองแล้วฮะ
เพื่อให้รถดับเพลิงชนิดหอน้ำ

สามารถที่จะยืดแขนขึ้นไปบนฟ้าได้นะฮะ
เดี๋ยวมาดูวิธีการในการตั้งรถคันนี้นะครับ
โอ้โหตอนนี้เรียกว่ากระเช้ากำลังขึ้นแล้วใช่ไหมหัวหน้า

ใครที่กลัวความสูง

เพราะเจ้าที่ดับเพลิงจะมีการทดสอบความสูงอ่าฮะ

ตัวนี้ตัว safety เวลาใช้แรงกระแทกมันจะมีการเหวี่ยง

ด้าน บนกับด้านล่างที่อยู่ข้างล่างคนขับกระเช้าครับ
มันมีความจำเป็นแค่ไหนครับที่เราต้องใช้กระเช้า
แล้วก็รถหอน้ำขนาดนี้
มีความจำเป็นครับเนื่องจากว่าอย่างเช่น
สถานีดับเพลิงคลองเตยมีตึกสูงที่สุดในกรุงเทพมหานคร

ท่อนเดียวนี่สูงแค่ไหนแล้วพี่ประเมินจากจากสายตา

หัวฉีดด้านนี้ครับนี่คือหัวฉีดที่ต่อรถจากข้างล่างขึ้นมา
ลักษณะของท่อต่อต่อสายสูบน้ำ
เมื่อถ้าเกิดว่าเข้าไม่ถึงปุ๊บเจ้าที่ดับเพลิง

กำลังฉีดน้ำเลยนะครับ

คือมีสเปรย์ สเปรย์เล็กสเปรย์ใหญ่ ครับอ่าฮะ

ป้องกันกลุ่มควันลักษณะนี้ถ้าเกิดควันไม้มากๆ
เราสามารถทำเป็นสเปรย์ สเปรย์ ครับ

ป้องกันกลุ่มควันและผลักดัน อ่า ครับ

ถ้าเป็นแบบลำตรงแบบนี้ก็สามารถเข้ามาทำลาย
เจาะไฟที่เกิดเหตุ ต้นเพลิงเลย เป็นลำ อ๋อ ฮะครับ นี่

แต่ว่าจริงไม่อยากให้เกิดเพลิงไหม้ที่ไหนเลย ใช่ครับผม
ภารกิจเหล่านี้ถือว่าเสี่ยงภัยจริงนะครับ

ทุ่มเททั้งกายและใจในการทำหน้าที่เพื่อเขา

และมีเหตุต่างๆให้แจ้งเบอร์โทร
หนึ่งเก้าเก้า กรุงเทพมหานครครับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร หนึ่งเก้าเก้า

โอ้โหถึงจุดหมายปลายทางแล้วคุณผู้ชมฮะ
พระเอกเลย ไอ้แขนยาว ไอ้แขนยาว
แต่พระเอกตัวจริงก็คือพี่เหล่านี้นะครับ
ทำหน้าที่ในการเป็นนักผจญเพลิง
ดับเพลิงแล้วก็เป็นคนช่วยชีวิตคนนั่นเองฮะ

ว่าโอ้โหศักยภาพของเจ้าแขนยาวคันนี้เป็นอย่างไร
เพราะว่าผมขึ้นไปพิสูจน์ให้คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
แต่ว่าทีนี้ในการใช้งาน
เพื่อดับเพลิงอาคารสูงในกรุงเทพมหานคร
เพียงพอหรือไม่จะมีศักยภาพอย่างไรนะครับ
ดังนั้นเราจะพูดคุยกับท่านรองผู้มนวยการ
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับ
ท่านรองธีรยุทธ์ภูมิพักษ์อยู่กับเราแล้วฮะ

รถแบบนี้มีศักยภาพเพียงพอในการที่จะดับเพลิง
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้หรือไม่ครับ
เพราะว่าจริงแล้วโอ้โหตึกสูงในกรุงเทพอาจจะสูงเกินกว่าเก้าสิบเมตรด้วยซ้ำ

กรณีเพลิงไหม้อาคารสูงอาคารขนาดใหญ่เนี่ย
ระบบดับเพลิงภายในอาคารจะเป็นตัว กำหนดนะครับ
อาคารเนี่ยจะเป็นเหมือนเครื่องจักรตัวหนึ่งนะครับครับ
มีระบบ fire hose มีระบบสปริงเกิลมีระบบน้ำอยู่ในอาคารนะครับ
กรณีที่อาคารสูงเกินกว่าสี่ชั้นเนี่ยนะครับ ครับ

รถกระเช้าหรือรถหอน้ำเนี่ย ก็ใช้ในกรณีที่จำเป็นว่าเกิดเพลิงไหม้
ด้านรอบๆอาคาร นะครับ ครับ

เพราะหลักการดับเพลิงอาคารสูงเราจะไม่ใช้รถกระเช้าเข้าไป เข้าไปทำการดับนะครับ
เว้นเสียแต่ว่ามันมีพื้นที่มีบริเวณที่จะสามารถดำเนินการได้
ก็ใช้เป็นเหมือนระบบสำรอง
แต่ระบบหลักจริงต้องใช้ระบบภายในอาคารทั้งหมดครับในการดับเพลิง
ได้ทราบมาว่ารถแขนยาวแบบนี้คือในกรุงเทพมหานครมีไม่กี่คันใช่ไหมท่านรอง
ซึ่งตัว เก้าสิบ เมตรที่ทางพิธีกรไปดูมาเนี่ย อือฮึ
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เราจัดซื้อมาจำนวนสี่คัน
เราก็พยายามที่จะกระจายไปไว้สี่มุมเมืองเมื่อเกิด เหตุเนี่ยครับ
ถามไปถึงอาคารที่มันสูงเกินกว่าที่เจ้าแขนยาวจะยืดไปถึงได้

นี่รายงานออกมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีตั้ง สี่ห้า อาคาร
ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ชั้นนะฮะ

อันนี้จะดูแล กันยังไงฮะท่านรองครับ
คือในอาคารเนี่ยนะครับถูกบังคับโดยกฎหมายต้องมี fireman ลิฟต์ ครับ
ไฟร์แมนลิฟต์มีระบบน้ำในอาคาร
มีระบบ fire pump มี fire hose
ทุกชั้นจะมีสปริงเกิลนะครับ
มันมีระบบของมันอยู่ทุกอาคารพวกนี้อย่างที่เรียน

นักดับเพลิงเต็มที่ก็มีหนึ่งหัวฉีด
สายส่งน้ำ สามสิบ เมตร

นักดับเพลิงหนึ่งคนเนี่ยจะถือขึ้นไปประมาณสองเส้น

โอ้โหเจ้ารถหอน้ำหรือว่ารถแขนยาวเนี่ยเป็นพระเอกแล้ว
แต่จริงแล้วตัวอาคารเอง

ในการที่จะระงับเหตุดับเพลิง

ตอนนี้คือคนที่อาศัยอยู่บนอาคารสูงเยอะมาก

ท่านรองอยากจะฝากประชาชนเหล่านี้อย่างไร
ในการที่จะต้องฝึกซ้อมต้องดูแลตัวเองด้วย
หรือว่าหาทางหนีไฟสำรวจตรวจสอบ
อันนี้ท่านรองบอกเป็นเคล็ดลับสั้นหน่อยครับ
ทุกปีเนี่ยนะครับเราจะมีการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ

ส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนเรามักจะถูกละเลย
มักจะละเลยไม่ค่อยไม่ค่อยให้ความสำคัญ
ไม่ค่อยเข้ามาร่วมกิจกรรม เรามีการมา

โดยนักดับเพลิงจะเข้าไปอบรมให้

ส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้
เกิดจากความประมาทของผู้ใช้อาคาร

ก่อนที่ออกจากห้องพักหรือสำนักงานเนี่ย

พวกปลั๊กพวกสวิตช์ต่างๆได้มีการปิด
รวมทั้งการบำรุงรักษาพวกปลั๊กพวกสวิตช์ต่าง

ถ้ามันเก่าถ้ามันมีปัญหาชำรุดก็เปลี่ยน
โดยเฉพาะระบบแอร์ต่างๆเนี่ย
รวมทั้งที่สำคัญก็คือพวกเท่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมา

ตู้ควบคุมไฟเนี่ยครับตู้รวมระบบไฟเนี่ยมักจะเกิดเหตุ

หรือเก่าแก่ใช้งานมานานขาดการบำรุงรักษา นะครับครับ
ตู้ควบคุมไฟเหล่านี้เนี่ยนะครับปกติแล้วการออกแบบเนี่ย
เขาจะออกแบบว่าไม่ให้ไม่ให้มีการลุกลาม ไม่ให้มีการติดไฟ แต่ก็มี ใช่ ไว้
แต่ก็มีบางครั้งบางสถานที่นะครับ
เอาเอกสารเอาของเอาข้าวของต่าง
เอาอุปกรณ์ที่ไม่ใช้แล้วเอาไปเก็บไว้ในตู้

ใช่ครับทำเป็นตู้เก็บของ
แล้วพอเกิดไฟฟ้าลัดวงจรที่ตู้รวมไฟเนี่ย
เป็นเรื่องเลยครับมันลุกลามออก มาข้างนอก อืม